ไปดูนะฮะที่ภาคอีสานกันบ้าง
บุรีรำเนี่ยปีนี้เขาบอกว่าน้ำไม่ได้ท่วมหนักไม่ได้อะไร
แต่มันมีน้ำหลากแหละแต่ก็หลากมากกว่าปกติหน่อย

ชาวบ้านเขาบอกว่าตรงนี้แหละทำเลเงินทำเลทอง
มาหาปลากันตรงนี้ขอโทษวันหนึ่งเข้ากระเป๋าต้องมี สองพัน บาทครับ
ชาวบ้านอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำฮะไปจับปลากันที่บริเวณสะพานทางเข้าชลประทานประโคนชัย

บนถนนสายประโคนชัยบุรีรำเป็นจำนวนมากเลยเยอะไหมล่ะเห็นไหมน่ะนะฮะ
หลังจากมีน้ำหลากมากกว่าปกติเข้าสู่อ่างเก็บน้ำครับ
โดยช่วงน้ำหลากของทุกปีครับคุณผู้ชมครับชาวบ้านเขามักจะมากันบริเวณนี้นะครับ
เพราะว่าเป็นจุดที่ปลาหลากหลายชนิดโอ้โหนี่นะฮะ
มันทั้งปลาเล็กปลาใหญ่เนี่ยคือเหมือนกับมันก็มาอาศัยแหล่งน้ำใหญ่แหละ

ปีนี้ยิ่งน้ำมากนะปลามากับกระแสน้ำก็มากเท่ากัน
ทำให้ปีนี้ชาวบ้านนะครับมาตั้งแคมป์กันเลยไม่ไปกลับแล้ว
ตั้งแคมป์กันเลยทีเดียวนะครับหาปลากันอยู่ตรงนี้
แล้วพอจับปลาได้นะครับก็ที่ขายก็ไม่ไกลนะฮะ
จากเปียกขึ้นมาบนแห้งบนแห้งก็คือขายอยู่ริมถนนนั่นแหละ
ให้กับคนที่นั่นแหละผ่านไปผ่านมานี่พี่ขายนมเปรี้ยวยังแวะซื้อปลาเลยนะครับ
พ่อค้าแม่ค้าก็ที่จะซื้อไปขายต่อก็มาขายตรงนี้เหมือนกัน
นี่อะไรเนี่ยปลาหมอ เออนี่ปลาหมอเพียบเลย
นางสวยพระดีไทยอายุห้าสิบสองปีหนึ่งในชาวบ้านที่มาหาปลา
เล่าบอกว่าครอบครัวนะมากันเป็นนิจสินนะครับ
ปากหลักหาปลาอยู่ที่นี่ จะหาปลาจนหมดฤดูน้ำหลากแหละ
เพราะว่าเป็นช่วงเวลาทองแต่ละวันจะขายปลาได้เนี่ยนะครับ

ส่วนสถานการณ์น้ำในบุรีรำโดยทั่วไปปีนี้บอกว่าไม่หนัก
รายงานน้ำท่วมหนักนะครับไม่มี จะมีก็น้ำหลาก ค่ะ
แต่อาจจะหลากมากปกติเล็กน้อยแต่ว่าก็หลากได้เถอะ
เพราะว่าพี่พวกนี้บอกว่าชอบหลากมาปลายิ่งเยอะ โอ้โหรายได้
วันละ สองพัน เลยเหรอ พันถึงสองพันเลยนะฮะ อ่า เมื่อกี้สายตาของน้องดาว พอเห็นปลาเล็กปลาน้อย ผมรู้เลยว่า เธออยากจะตั้งเตาถ่านแล้ว ปิ้ง จีแถวบ้านดิฉันเรียกจี จีคือการกินปิ้งย่าง อ่า จีคืออะไรฮะ